อย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะว่าวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่จัดงานปาร์ตี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
บางบัวทองนี่ฮะแล้วก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นคนที่จัดงานปาร์ตี้
เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดมากนะคะคือเล่าให้ฟังหมดเลย
ว่าภายในงานปาร์ตี้อยู่กันกี่คนมีใครอะไรยังไงบ้าง
เรียงลำดับเวลาให้ฟังด้วยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยวัดลาดประดุกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ไปคุยกับนายนาธีสถิตพงศ์สถาพรอายุสามสิบสองปีเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมงานปาร์ตี้แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านค่ะ
ครับเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะวันที่จัดงานปาร์ตี้เริ่มจัดงานตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงเลยนะ ตั้งแต่เที่ยงวันนะไม่ได้พูดผิดเที่ยงวันจริงจริงเขาปาร์ตี้กันอะ
ไม่ใช่เที่ยงคืนนะครับเที่ยงวันเลยนะครับตอนนั้นมีสี่คนค่ะ
ตามภาพที่เห็นนะคะก็คือตัวนายนาธีเองในคิวแฟนของในคิวและเพื่อนของในคิว
ครับ จากนั้นเนี่ยนายนาธีเจ้าของบ้านบอกว่าก็ติดต่อโมเดลลิ่งหาพริตตี้มา entertain มาชงเหล้า
ทางโมเดลลิ่งก็เลยส่งรูปพริตตี้มาให้เลือก นายนาทีบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนเลือกลาลาเบลเอง
ครับ เพราะน้องเบลสวยที่สุดในบรรดาพริตตี้ที่ส่งมาให้เลือกทั้งหมด เลือกน้องเบลกับพริตตี้อีกหนึ่งคนค่ะ
ทั้งสองคนนี้เข้างานบ่ายโมงปาร์ตี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงแต่พริตตี้ทั้งคู่สามารถมา entertain ได้ตอนบ่ายโมง
นายรัชเดชหรือน้ำอุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะโทรศัพท์ไปหานายนาธีเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้แล้วบอกว่าขอไปปาร์ตี้ด้วยได้ไหม
เขาก็เลยอนุญาตค่ะเพราะเขาเคยจ้างน้ำอุ่นให้ไปเอ็นเตอร์เทนทำหน้าที่เหมือนพริตตี้บอยอะค่ะ
เอ็นเตอร์เทนเพื่อนผู้หญิงที่มาปาร์ตี้ที่บ้านสองสามครั้งแล้วก็เลยยอมให้น้ำอุ่นมาร่วมปาร์ตี้ด้วยคือไม่ได้จ้างให้มาปาร์ตี้ด้วยเฉย
คือตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าน้ำอุ่นเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับแอบแอบชอบลาลาเบลอยู่พอรู้ว่างานนี้ลาลาเบลมา แล้วก็สนิทสนมกับทางเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้อยู่แล้วก็เลยขอมา
ข้อมูลจากทางครอบครัวของลาลาเบลอะค่ะคุณแม่บอกว่าเหมือนกับน้ำอุ่นนะแอบชอบ แต่ว่าทางครอบครัวของน้องเบลทางเพื่อนของน้องเบลเนี่ยยืนยันว่าลาลาเบลกับน้ำอุ่นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะครับอืม
บ่ายโมงเขาต้องไปถึงตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นใช่ค่ะ
บ่ายโมงครึ่งค่ะนายน้ำอุ่นเนี่ยก็เดินทางไปถึงที่บ้าน
ก็ปาร์ตี้กันตามปกติเจ้าของบ้านบอกแบบนี้ ครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าสังเกตเห็นว่าน้ำอุ่นกับลาลาเบลเหมือนจะชอบพอกัน
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้นะคะ
อันนี้ที่เขากล่าวอ้างนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าณขณะนั้นเนี่ย ใช่ค่ะ

จนเวลาประมาณบ่ายสามค่ะ
น้ำอุ่นกับลาลาเบลดื่มกันไปหนักมาก
งานปาร์ตี้บ่ายโมงผ่านไปแค่สองชั่วโมง

พอช่วงหมดเวลางานห้าโมงเย็นต้องกลับ

แต่เจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้บอกว่า
ยืนยันว่าตอนที่ลาลาเบลออกจากบ้านผมลาลาเบลยังพอมีสติ
เพราะผมถามเบลว่ากลับไหวไหมเบลตอบกลับมาว่าไหวอยู่
เขายืนยันว่าเบลตอบกลับเขาแบบนี้เนี่ยมีสติเนี่ยฮะ
ดูในสภาพที่น้องเขาถูกพาออกจากบ้านอะ น้ำอุ่นก็พาลาลาเบลไปขึ้นรถ
แล้วดูสภาพนะคะตามภาพนี่คือออกจากบ้านที่จัดปาร์ตี้นะคะ
ตัวเจ้าของบ้านเขาบอกว่าก็นึกว่าน้ำอุ่นจะไปส่งเบลที่บ้าน
พอหกโมงเย็นค่ะเพื่อนของเบลก็โทรไปถาม
โทรไปถามเจ้าของบ้านว่าลาลาเบลอยู่ไหนติดต่อไม่ได้
เจ้าของบ้านคนนี้ก็เลยพยายามโทรศัพท์หาน้ำอุ่น
เพราะว่าน้ำอุ่นเป็นคนพาลาลาเบลออกไปแต่น้ำอุ่นเองก็ไม่รับสาย
จากหกโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่ม
เพื่อนและแฟนนุ่มของลาลาเบลไปถึงบ้านของนายนาธีที่จัดปาร์ตี้อะค่ะ
เพื่อถามว่าเบลหายไปไหน นายนาธีบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าบอก
เบลไปกับน้ำอุ่นเพราะกลัวว่าแฟนและเพื่อนของเบลจะโกรธ
ตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยพยายามโทรหาน้ำอุ่น กว่าจะติดต่อน้ำอุ่นได้เที่ยงคืนค่ะ
เขามาตามหาที่บ้านตั้งแต่สี่ทุ่มโทรศัพท์ก็จะติดต่อน้ำอุ่นได้เที่ยงคืน
ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามถามนายนาธีเนี่ยนะคะว่าพอติดต่อน้ำอุ่นได้เนี่ยนะ
พอน้ำอุ่นรับสายเนี่ยน้ำเสียงเป็นยังไงครับเขาพูดจายังไงบ้าง
นายนาธีก็บอกว่าก็เหมือนกับในแชทน่ะนาธีก็เลยบอกให้น้ำอุ่น
พาลาลาเบลกลับไปส่งญาติกลับไปส่งครอบครัวเขาน้ำอุ่นก็เลยส่งโลเคชั่นคอนโดของน้ำอุ่น
ไปให้นายนาธีเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้เพื่อให้นายนาธีส่งให้ญาติของเบลรับตัวเบลกลับบ้าน
แต่พอญาติของเบลไปถึงคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น ปรากฏว่าก็เห็นว่าน้องเบลหรือลาลาเบลเนี่ยค่ะ
นอนอยู่บนโซฟาที่ล็อบบี้ของคอนโดมิเนียมตัวเย็นเอามือไปอังจมูกไม่หายใจแล้วอะ
นายนาธีบอกว่ายืนยันว่าก่อนที่เบลจะออกไปจากงานกับน้ำอุ่นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แน่นอน
เพราะตอนนั้นยืนยันว่าถามเบลว่าไหวไหมแล้วเบลก็ตอบกลับจริงอันนี้นาทีเขายืนยันแบบนี้นะคะ
บ่ายสี่ราวๆนี้ครับ แล้วก็เหมือนให้น้องนอนพักชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยแล้วเหมือน
ไม่ได้ส่งอะคิด เพราะว่าเพิ่งมารู้ทีหลังด้วยว่ารถน้องก็จอดอยู่นี่ อืม ครับชัวร์ แต่ว่าถามว่าทำอะไรใช่ไหมชัวร์
อันนี้ผมไม่รู้ แต่ยืนยันว่าที่ที่นี่ตอนน้องออกไปก็คือแค่สภาพเมา ใช่ ไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้ไม่ได้ช็อกไม่ได้น็อกอะไร ครับ
อุ่นก็จะเหมือนว่าพยายามจะชนเรื่อยชนเรื่อยแบบกินเรื่อย
กินเรื่อยกินเรื่อยแล้วเหมือนเราถีบเขาอะ
อืม เรา เราเรารู้ไหมพี่ว่าอุดอาจจะชอบเบลหรือเปล่า
เขาน่าจะชอบกันนะเขาคงไม่คุยกัน
เหมือนต่างคนต่างชอบกันไม่ได้ใครชอบใครใครเดียว มีเต้นมีกอดกัน
ที่นี่ไม่มี ไม่มี ไม่มีเรื่อง ไม่มีเรื่องยาเสพติด ไม่มีเรื่องเสียสาว
ไม่มีเพราะว่าทางตำรวจเขาก็มาเก็บหลักฐานไปแล้ว
สองชุดด้วยชุดแรกเก็บแล้วชุดสองมาเก็บอีก
นายนาธีก็ยังบอกอีกนะคะว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ติดต่อกับน้ำอุ่นอีกเลย
ส่วนตัวโกรธน้ำอุ่นมากเพราะว่าถ้าน้ำอุ่นพาลาลาเบลไปส่งบ้านเหตุการณ์นี้ก็คงไม่เกิดขึ้นค่ะ
ก็ถูกต้องฮะถ้าคิดในมุมนี้นะครับ
แต่ถ้าย้อนคิดไปก่อนหน้านี้อีกมุมหนึ่งเนี่ย ถ้า ยอมบอกเพื่อนเขา
เพื่อนของลาลาเบลนะยอมบอกญาติของเขาแต่แรกว่านายน้ำอุ่นพาไป
เขาอาจจะตามไปเจอก่อนค่ะตามไปเจอก่อนก่อนที่จะไปเจอตอนกลางดึก
แล้วก็ไปเจอในสภาพที่ลาลาเบลเสียชีวิตแล้วก็ได้ หรือย้อนกลับไปอีกก็คือ
ถ้าเจ้าของบ้านเห็นสภาพลาลาเบลไม่ไหวขนาดนั้นตั้งแต่ที่บ้านที่จัดปาร์ตี้
ก็พาไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ก่อนจะไปโทษคนอื่นต้องดูตัวเองด้วยนะฮะ
ว่าเรามีส่วนในการที่จะช่วยเหลือเขามากน้อยขนาดไหนหรือยังนะครับ
มีผู้ที่อยู่ในบ้านและในงานด้วยนะครับที่ทีมข่าวของเราได้พูดคุยด้วยนะครับ
นายชัยพลพันนาอายุยี่สิบเก้าหรือว่าในคิวในคิวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นคนที่จัดงานปาร์ตี้บ้านหลังนี้เขามีสามคนที่เขาเป็นเจ้าของร่วมกันคือนายนาธีที่คุยไปคนแรก
มีในคิวแล้วก็แฟนของในคิวเขาอยู่ร่วมกันสามคนนะ
เป็นเจ้าของบ้านร่วมกันจัดงานปาร์ตี้ร่วมกันแทบทุกวันอะ เขาก็พาทีมข่าวของเราไปดูห้องที่จัดปาร์ตี้กันนะฮะ
ดูจุดต่างเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเนี่ยจุดนี้เป็นอย่างนั้นจุดนั้นเป็นอย่างนี้
จุดที่ลาลาเบลกับน้ำอุ่นนั่งด้วยกัน จุดที่ลาลาเบล เมาแล้วก็มานอนอยู่ตรงโซฟานะครับ
มีช่วงที่ลาลาเบลเมาแล้วนอนอยู่ตอนนั้นลาลาเบลก็เขายืนยันว่ายังมีสติแล้วก็หายใจอยู่
ส่วนช่วงเวลาที่น้ำอุ่นพาตัวลาลาเบลไปที่คอนโด เรื่องนี้นายชัยพลเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะ
เขาก็เมาเหมือนกันเขาก็หลับเหมือนกันส่วนตัวเขาก็เชื่อว่าหากน้ำอุ่น
ไม่พาลาลาเบลไปที่คอนโดของตัวเองเรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้น
หากน้ำอุ่น พาลาลาเบลที่หมดสติอาการไม่ดีเนี่ย
ไปโรงพยาบาลเนี่ยเชื่อว่ายังไงปัญหามันก็ไม่เกิด
น้องเบลนั่งนี่น้ำอุ่นนั่งนี่ครับแล้วน้ำอันนี้ผมนั่งนี่
แล้วก็แฟนผมใช่แล้วก็ปีใหม่
แล้วก็โนมิตะตรงนั้นครับแล้วก็อันนี้พี่ตี ครับผมตามนั้น
พี่ตีคนเดียว ใช่คนเดียวโสด อุ่นอุ่นนั่งไหนครับคุณ นั่งนี่ครับ
นั่งกับเบลเหรอ อ๋อ นั่งกับเบลเลยครับ ใช่ เขาเขาเขาดูสนิทสนมกันเลยใช่ไหม ใช่
ครับเหมือนชอบกันเลยครับใช่ เขาเมาแล้วเขานอนตรงไหนพี่
นอนตรงนี้ตรงนู้น ใช่ใช่ เมานอนตรงนี้อะ อ๋อนอนคือนอนราบไปเลย
น่าจะใช่เพราะตอนนั้นนี่ก็หลับไปเหมือนจำไม่ได้แต่แต่น่าจะตอนนี้แหละ
นอนตรงนี้เนอะใช่ตอนที่อุ่นอุ้มไปคืออุ่นอุ้มจากตรงนี้เลย
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ก็เมา อืมแต่แต่นอนแล้วเนี้ยแน่แน่
ใช่แน่คือตอนนั้นเห็นไหมว่านอนนอนยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าเขา มีนะ ได้
หม่อมกินแบบด้วยกันธรรมดาชนแก้วแก้วต่อแก้วเลยใช่

จริงถ้าอยู่ที่นี่ถ้าพวกผมเห็นก็ไม่มีเหตุการณ์อยู่แล้วไงใช่แต่

ใช่เพราะผมลาไปก่อนนะครับ
แต่ว่าที่เขาบอกว่าลักษณะเหมือนน้ำอุ่นกับ
ลาเบลชอบพอกันสนิทสนมกันนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งของคนที่เขาอยู่ในงานนะฮะ
ซึ่งน้องเขาไม่มีโอกาสที่จะชี้แจงหรือว่าจะบอกกล่าวอะไรแล้วนะ

แต่ถ้าดูจากจุดต่างของห้องในบ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จะพบว่าเนี่ยฮะไฟเทคแบบนี้เลยนะครับ
มี ลำโพงมีโทรทัศน์มีคอมพิวเตอร์มีเครื่องเสียงมีถังน้ำ
มีอะไรเยอะแยะไปหมดที่มัน เรียกว่าพร้อมสำหรับการปาร์ตี้ดื่มกิน
แล้วมีจุดที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วย

ไม่น่ายากในการที่จะตรวจสอบหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นนะครับ
ก่อนที่นายนาธีกับนายคิวจะเปิดบ้าน
แล้วก็ให้ทีมข่าวของเราเข้าไปตรวจสอบในจุดต่างเนี่ยนะครับ

ก็ได้เรียกตัวทั้งสองคนพร้อมกับแฟนสาวของนายคิว
ไปสอบปากคำอยู่สองชั่วโมงด้วยนะครับ
แล้วก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยนะครับ
ซึ่งไม่พบนะฮะสารเสพติดนะครับ
แต่ว่ายังต้องรอผลอย่างละเอียดก่อนนะฮะ